คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะมีกล้องวงจรปิดนะคะที่ระยอง
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนี่ชนกันเต็มๆแบบนี้ค่ะ
รถกระบะสีขาวอยู่กลางถนนเลย
เพราะว่าเนี่ยชนกันเต็มแบบนี้กลางถนน
รถจักรยานยนต์สีดำล้มอยู่

เหลือครึ่งคันคือยุบไปเลย
ห่างจาก รถไปนิด นึงพบร่างของ นายอุดม จันดร ชาวชัยภูมิ ช่วงเช้านะครับระมัดระวังนิดนึงขณะนี้นะครับ มีโ
คนขี่รถจักรยานยนต์นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นถนน
นายประเสริฐบริสุทธิ์คนขับกระบะบอกว่า
เขาก็ขับรถไปทำงานขับมาตามปกติอยู่ในเลนส์ตัวเองตามปกติ
มาถึงที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์คันนี้
ข้ามเลนมาชนเขาเองแล้วชนแบบประสานงาเต็มเลย
ปกติธรรมดาแหละแต่ค่ะตัวรถเขาอะรถมอเตอร์ไซค์เขาเขาวิ่งเข้าหารถหนูไงวิ่งเข้าหาเลนหนูเลยไงพี่ ใช่ข้ามเลนไปหา ครับผม ภรรยาของผู้เสียชีวิต
ให้ทีมข่าวได้ดูแชทนะคะที่คุยกัน
เป็นข้อความที่เหมือนกับห้ามไม่ให้สามีออกจากบ้าน
แล้วก็ตัดเพาะเรื่องของการเปลี่ยนตัวเองไม่ได้
พอเงินออกก็ออกจากบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่จ่ายค่าบ้านไม่อะไรได้เงินแล้วชอบออกจากบ้าน
ที่ผ่านมาภรรยาบอกว่าเตือนตลอดเลย
เวลาเงินออกอย่าออกนอกบ้านนักได้ไหม แต่สามีไม่ฟังออกนอกบ้านตลอดเลย แล้วก็มีข้อความบอก
ว่าก้อนสุดท้ายจากกูโชคดีกับสิ่งที่มึงเลือกนะ
สามีตอบว่าจ้าเมียรัก

เหมือนสั่งลากันเป็นลางอะนะคะ
ตำรวจสพปลวกแดงก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ